คุณผู้ชมฮะร้านบุฟเฟ่ชื่อดังย่านบางซื่อ
โพสต์คลิปออกมาแฉพฤติกรรมของคนที่เข้าไปกินอาหารที่ร้าน
ก็คือลูกค้านี่แหละบอกว่าตักอาหารมากินไม่หมด
พอกินไม่หมดซึ่งจริงทางร้านจะมีบริการห่อกลับบ้านให้
แต่ว่าไม่ให้ที่ร้านห่อกลับนี่เทลงแบบนี้เลยค่ะ
เทเลยนะฮะเทอาหารลงบนโต๊ะ
และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเหมือนเหยียดหยามพนักงาน
ให้พนักงานก้มกินสิ กินซะอะไรอย่างนี้ครับ

นี่เป็นคลิปที่ทางร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างอาหารญี่ปุ่นย่านบางซื่อ
ได้มีการโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดเอาไว้
ขณะที่ลูกค้ากลุ่มหนึ่งซึ่งมีอยู่ด้วยกันห้าคนเนี่ย
มากินบุฟเฟ่ที่ร้านนะครับตักมากินไม่หมดอาหารเหลือ
พนักงานพยายามเข้าไปถามว่าเอาใส่ห่อกลับบ้านไหม
เพราะว่าที่นี่คืออาจจะมีการอนุญาตนะคุณนะ
บางร้านไม่ยอมเลยนะต้องเสียค่าปรับอย่างเดียว
ไม่ห่อกลับบ้านแต่ที่นี่บอกว่าเราห่อกลับบ้านได้

ปรากฏว่าลูกค้าบนโต๊ะไม่บอกบอกว่าไม่ต้องห่อ
เทอาหารที่เหลือเนี่ยลงบนโต๊ะ แล้วก็ให้ ให้พนักงานกินนะครับ
โดยคลิปนี้ได้มีการเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าลูกค้ากลุ่มนี้มากินอาหารพอเรียกเช็คบิน
ปรากฏว่าอาหารกินไม่หมดทางพนักงานจึงแจ้ง

แต่ก็จะมีบริการห่อให้ลูกค้าเอากลับบ้านไปนะฮะ
ทำให้ลูกค้าชายในกลุ่มนั้นไม่พอใจ
เทกุ้งดองน้ำป่าลงบนโต๊ะแล้วก็พูดข่มขู่พนักงาน
บอกว่างั้นมึงกินสิ พนักงานก็ไม่โต้เถียงอะไร
ก็ได้แต่ไปหยิบที่คีบมาคีบกุ้งที่อยู่บนโต๊ะ
ใส่ห่อแล้วก็ต้องคิดเงินค่าห่อ
ทีนี้ก็ทำให้ลูกค้าชายไม่พอใจเพิ่มขึ้นไปอีก

ก่อนที่ลูกค้าซึ่งเป็นเพื่อนกันที่มาด้วยกันในกลุ่มห้าคน

หลังจากคลิปแล้วก็ภาพถูกแชร์ออกไป
ทางร้านออกมาโพสต์อัปเดตอีกครั้ง
บอกว่ามีโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาเจรจา

ซึ่งทางร้านก็ได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ที่โทรศัพท์เข้ามาเป็นคลิปเสียงข่มขู่
เอาไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเพื่อเป็นหลักฐานแล้วนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ติดต่อไปยังร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างอาหารญี่ปุ่นร้านนี้
ก็ได้รับแจ้งนะครับว่าจริงแล้วก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โตนักหรอก

แต่ที่ต้องออกมาโพสต์เพราะเด็กในร้านโดนข่มขู่
อีกทั้งอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับร้านอื่นด้วยนะครับ
เรื่องต้นทางร้านได้พูดคุยกับลูกค้ารายกลุ่มนี้แล้วนะฮะ
แต่ก็ยังไม่มีการขอโทษจากทางลูกค้าแต่อย่างใดนะครับ
ตอนนี้ทางร้านก็รอให้ลูกค้าที่ก่อเหตุกลุ่มนี้
มาพูดคุยมาเจรจาอีกรอบนะครับ
รอให้มาขอโทษหน่อยนะฮะไอ้ที่แจ้งความไปนะ
ก็ต้องพิจารณาว่าจะถอนไหมถ้าลูกค้ามาขอโทษนะฮะ
ทางร้านเขาออกมาแฉเองถึงพฤติกรรมของลูกค้าที่ไม่น่ารักเลยนะครับ